แฟนไทยรัฐนะครับต้องบอกว่าไทยรัฐกรุ๊ปนะครับ
เปิดช่องทางสื่อดิจิทัลให้ท่านได้ติดตามอีกหนึ่ง
ช่องทางนี่คืออะไรนี่คือไทยรัฐพลัสฮะ
ไทยรัฐพลัสนะครับไทยรัฐออนไลน์เนี่ย
เปิดตัวแบรนด์สื่อดิจิทัลน้องใหม่ในเครือไทยรัฐกรุ๊ปนะครับ
ที่จะแลกเปลี่ยนแล้วก็เรียนรู้เรื่องราวต่างไปด้วยกันนะครับ
ต่อยอดการคิดวิเคราะห์ให้ตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลาย
ของคนยุคใหม่ผ่านไอเดียและแนวคิด
ตั้งคำถามหาคำตอบเพื่อสร้างแรงขับเคลื่อนสู่สังคมอีกทางหนึ่งครับ
แล้วหลายคนถามว่าในเว็บไซต์จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
มีเนื้อหาสาระอะไรนะคะบอกคุณผู้ชมให้สบายใจแบบนี้
เว็บไซต์ค่ะประกอบไปด้วยทั้งหมดเจ็ดหมวดหลักด้วยกัน
ที่ส่งผลต่อชีวิตครอบครัวทั้งเบื้องหลังแล้วก็ฉากหน้า
เต็มอิ่มไปด้วยมุมมองการวิเคราะห์ที่จะช่วยให้เข้าใจเหตุการณ์สำคัญสำคัญ

จะเป็นการเปิดโลกของวิธีคิดกลยุทธ์การบริหารจัดการทรัพย์สินของท่าน

และที่สำคัญจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของท่าน
เพิ่มมูลค่าสินค้าพอไหมไม่พอค่ะ
เป็นการเพิ่มเงินในกระเป๋าของท่านด้วยนะคะ
ก็จะมีกลยุทธ์ต่างว่าจะทำยังไง
ให้เงินในกระเป๋าของท่านงอกเงยขึ้นมาค่ะ
ถ้ามีเงินจากมันนี่แล้วจะอยู่ยังไงให้มีความสุข
หาความธรรมดาให้ชีวิตหาทางออกเพื่อแก้ไข
เพื่อการดำเนินชีวิตอย่างสามัญและมีความสุขครับ
รักษาสิ่งแวดล้อมในแบบที่เราทำได้
ปรับแนวคิดและพฤติกรรมเดิมนะครับ
สู่แนวทางเป็นมิตรกับธรรมชาติและโลกที่แวดล้อมเราอยู่
เชื่อมความหลากหลายเพื่อเข้าใจความแตกต่าง
มุมมองทางศิลปะวัฒนธรรมสื่อบันเทิง
รสนิยมและความเชื่อต่างครับ
คุณผู้ชมคนเราเนี่ยก็ต้องมีอนาคตใช่ไหมคะ
จะเป็นนวัตกรรมเพื่ออนาคตที่จะเข้ามาเปลี่ยน
เปลี่ยนอะไรบ้างเปลี่ยนปัจจุบันแล้วก็ความหมายของการใช้ชีวิต
ให้เป็นโลกของอนาคตมากขึ้นนะคะ
แปลงความคิดเปลี่ยนผลลัพธ์
นำความสร้างสรรค์ไปสู่การเปลี่ยนแปลงเป็น
เติมแง่มุมใหม่ ๆ ให้เรานะคะ แล้วก็ผู้อ่านเนี่ยเดินไปข้างหน้าใน
ระนาบเดียวกันแล้วเราหวังว่าไทยรัฐ พลัส นะคะจะเป็นอีก
หนึ่งในแรงขับเคลื่อนสังคมไทยให้สังคมแล้วก็เราเนี่ย
ก้าวไปข้างหน้าอย่างสร้างสรรค์ด้วยกันนะคะนี่เป็นอีก
หนึ่งช่องทางที่เราจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นค่ะ
ไทยรัฐ พลัส นะฮะ อย่าเพิ่ง